ตั้งแต่คุณปีเตอร์คอปเดเรนเดลค่ะได้สูญเสียน้องชายไปนะคะ
ยังไม่มีวันกลับนะคะก็ยังทำใจไม่ได้นะ
ตอนนี้ก็ขอแบบว่าขับรถนะคะขึ้นเหนือ
ไปแบบว่าทิ้งใจนะทิ้งอารมณ์ให้มันสบายใจขึ้นนะคะ
ประจวบเหมาะกับวันเกิดเนี่ยคือวันที่หนึ่งมกราคมพอดี

ส่วนลูกทั้งสองคนจะได้เจอกันบ้างหรือเปล่า

ช่วงปีใหม่ก็นั่นนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามปี
แล้วก็ผมก็จะลงรูปบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แท็กว่าเป็นทริปปล่อยวาง
ถ้าเราปล่อยวางก็คือมันทำใจในระดับหนึ่งได้
โดยที่ การที่จะยึดติดกับอะไรที่เราเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย
แน่นอนมันไม่มีอะไรที่ที่ดีขึ้นหรอก
ถึงแม้เราจะปล่อยวางเราก็ไม่มีวันลืมแน่นอนนะครับ
ตื่นมาก็ยังนึกถึงทุกวันเลยนะครับน้องไมเคิลเนี่ย
ซึ่งมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด
ส่วนวันเกิดวันที่หนึ่งเป็นไงบ้างคะ
ก็ไปนั่งกินข้าวกันเสร็จปุ๊บก็เตอร์ไพรส์ว่ามีเค้ก
ผมก็ไม่รู้ว่านั่นแหละว่าจะมีเค้ก

แต่นี่นัดลูกแล้วเพื่อไปนอนค้างอยู่บ้านปู่

ก็ไปครั้งสักคืนสองคืนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคุณปีเตอร์นะคะ
ก็ให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้แล้วกันนะคะ